รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีครับ เอาละครับ หกสิบ นาทีอย่างนี้ไปนะครับ

มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

เรียกว่าไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขามากันแบบยกแก๊งเลย

เอาอย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ฮะแก๊งสุดคูณในวันนี้เนี่ยนะครับ
เรียกตัวเองว่าเป็นสับปะเลอซิ่ง

แล้วก็ ที่ออกหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยๆใช่ไหม นะฮะ
ที่ตามข่าวทุก รายการพยายามไปตามตัวเด็กกลุ่มนี้มา ใช่

เขาบอกว่าเขาเป็นสับเปลอซิ่งมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี

โอเคครับพบกับสับปะเลอซิ่งจากสุพรรณบุรีครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหยุด
ผู้ชายหล่อ นี่ไงถึงแม้ว่าคุณ

แต่ละคนเนี่ยมาแบบสไตล์ใครสไตล์มันเลยเชียวครับ
ปุ๋ย หัวหน้าแก๊งสัปเหร่อซิ่ง
ตามด้วยหนุ่มอ้ำและหนุ่มนิว
สุดท้ายพี่เอพี่ใหญ่
ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ซึ่งทั้งหมดนี้
แห่งวัดมเหยงจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
หลายรายการตั้งแต่เป็นข่าวไม่ว่า จะออกหนังสือพิมพ์ไม่ว่าจะออกทางออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลย หลายๆรายการพยายามจะติดต่อคุณเข้ามา แต่ทำไมพวกคุณไม่ยอมมาออกรายการกันเพราะอะไร ครับครับผมใช่ครับ ก็คือน้องก็ไม่ได้อยากดังอะไรเงี้ยครับ
เด็กบ้านนอกอะนะก็จะเขินหน่อยด้วยความที่ผมอาจจะ
ไทยรัฐด้วยก็น้องก็จะออกเฉพาะที่ไทยรัฐนะครับ แล้วก็หนังสือพิมพ์ออนไลน์ส่วนใหญ่ออกสื่อไทยรัฐส่วนใหญ่ครับ ไทยรัฐทีวีนี้ อ๋อเพราะฉะนั้นก็มีหลายๆคนอยากจะต้องการที่จะ เฮ้ย หรอคุณพูดได้อย่างนั้นเลย ยิ่งกว่าดาราอีกเนาะ เยอะมากครับ มีทุกช่องเลยฮะ ใช่ครับ เป็นจิตอาสาเฉยๆครับ ใช่ครับ เป็นจิตอาสาแต่ที่ แน่ๆคุณผู้ดำเชื่อไหมว่า
ทุกท่านนะฮะรวมถึงที่ไม่ได้มาเป็นกลุ่มของเขาเนี่ย
ตอนนี้ถือว่าเป็นเน็ตไอดอลของสุพรรณบุรีเลย

เขาก็อาจจะเอาไปเป็นแบบอย่างบ้างอะไรเงี้ยครับ อ่า อ่าอ่า เออ

แต่ว่าถ้ามีงานที่วัดก็จะมารวมกันแล้วก็ช่วยวัดทำงาน
ทำไมไม่ไปเอาเวลาไปเที่ยว เล่น
ทำไมเอาเวลามาเป็นกู้ภัยจิตอาสา

สัปเหร่อซิ่งเนี่ยมันเป็นแค่แค่ part เดียวของน้อง
จริงๆแล้วจะมีตัดหญ้ารดน้ำต้นไม้ซักจีวรพระอะไรเงี้ยก็หมดทุกอย่างอะครับ

เขาเป็นจิตอาสาอยู่มูลนิธิกู้ภัยเสมอกันของจังหวัดสุพรรณบุรี
และก็ปฏิบัติหน้าที่กันมาตั้งแต่อายุ สิบสามถึงสิบสี่ โน่นนะครับ
จนตอนนี้ก็อายุยี่สิบกว่าๆกันแล้ว
เพราะอะไรเด็กวัยรุ่นแถวนั้นถึงรวมกลุ่มเพื่อจะเป็นกู้ภัยกัน

เขาแล้วก็มาเล่ากันตู่ต่อที่ว่าวันนี้ไปออกเหตุมาไอ้นี่มันเป็นอย่างนั้นเหตุมันเป็นอย่างนี้มากกว่า
อายุเท่าไหร่ที่เริ่มทำกู้ภัยกัน
ตอนนั้นผมทำสิบสี่ครับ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

แล้วมาตอนมาเปลี่ยนเป็นเตาน้ำมันเนี่ยเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ย
ปู่เนี่ยเขาทำไม่เป็นผมก็เลย ต้องเข้าไปเรียนเรียนรู้แล้วก็เข้าไปทำ เออ

คุณก็เริ่มเนี่ยแหละ อาชีพจริงๆที่ทุกคนนอกจากการเป็นจิตอาสา ครับ
อาชีพที่สัมมาอาชีพที่เลี้ยงตัวเองเนี่ยมีอาชีพอะไรกันบ้าง
รับต่อทะเบียนค่ายพรบค่ายประกันครับ
ก็คือต่อพรบรถยนต์ต่อพรบอะไร
ก็คุณจะทำตรงนั้น คุณอ้ำล่ะ ครับ

ทำคนเดียวนะ ห้าสิบกว่าไร่เนี่ย ใช่ครับ ทำคนเดียว ฮะ

แต่ละคนเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้าง

มันจะมีพวกเถ้าขี้เถ้าเผาศพลงไปอะ

ก็คือเก็บเศษทั้งหลายที่เหลือจากการเผาไหม้ถูก ต้องไหมฮะครับ
สมมุติเราพูดถึงตามหลักการคุณก็ต้องไปทำความสะอาด
เพื่อที่จะเตรียมรับศพใหม่ทุก ครั้งอันนี้คือหน้าที่ของคุณ ครับ ใช่ครับครับ

ทุกอย่างครับส่วนมากจะเป็นช่วยในการเผาศพมากกว่า
ดูแลพวก อุปกรณ์ control มันใช้เป็นไฟฟ้าควบคุมน้ำมันอีกทีครับ
เป็นระบบ ไฟฟ้าพวกผมก็ดูแลพวกนั้น อืม ครับ เขาจบช่างไฟฟ้า
อ๋อคุณจบช่าง ไฟฟ้ามาด้วย อ๋อ ครับใช่ครับแล้วก็ดูแลพวกมันนี่จบช่างก่อสร้าง อ๋อ
คือแบ่งกันเลย แล้วทางนี้ล่ะฮะ ดึงศพเคลียร์ศพพลิกศพ
ตอนที่กำลังเผานะ ฮะ แล้ว ก็มุดเตาเผาด้วย แล้วแล้วอย่างกรณีที่ว่าต้องมัตราสังตอกมะพร้าวล้างหน้านะฮะ
การทำบายสีเอาพวกกระทงมาไหว้สัมภเว สี อ้าว ทำไม คุณดูรู้ดีดี
มันก็ต้องต้องทำ อะไรนะ ใช่ครับ อันนั้นเป็นหน้าที่ของ คุณเตรียมตัวเหรอ
บางทีผมเคยศึกษา เรื่องพวกนี้เคยศึกษา เรื่องพวกนี้ใครเป็นคนทำอ๋อ นึกว่าคุณรันท รู
ปู่ครับปู่ ครับ ปู่ เขาต้องมีวิชาอาคมในการสะกดด้วย ถูกไหมฮะ ครับครับ
เอางี้เดี๋ยวช่วงหน้า มาคุยถึงเรื่องพวกนี้คุณมดดำ ช่วงหน้า
คุณคิดดูว่าแต่ละคนมีหน้าที่กันหมดไม่เชื่อหรอกฮะว่าจะไม่มีอะไรติดตัวกลับไปบ้าน
นี่ไงที่อยากรู้ที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณพระดำเขาบอกว่าวัยรุ่นสมัยเนี้ย
ที่มักที่จะไปเก็บตะแกรงมาทำเครื่องรางไปเอาไม้เขี่ยศพเนี่ยนะฮะ
มาทำเป็นตระกุดแขวนมาโอ้โหเยอะแยะมากมายพวกคุณแฝงเรื่องเหล่านี้ไว้หรือเปล่า
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันหน่อย และยังไม่หมดเท่านั้นของดีประจำตัวพวกเขา
ที่ต้องติดตัวขึ้นเมนทุกครั้งคืออะไรเหตุการณ์ต่างบางอย่าง
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับมูเตรูไม่เข้าใครออกใคร
นะครับวันวันหนึ่งเนี่ยผมถามหน่อยศพที่

ทำกันอย่างน้องๆเขาจะทำตั้งแต่เริ่มผูกผ้าที่ ศพอะไรไอ้ผูกผ้าที่เมรุอย่างเงี้ยฮะ วันนี้เขาบอกมาแล้วว่าเออศพจะเข้ามาสี่โมงนะมีคนตายนะออกไปเริ่มวัด เออเออฮะ
กวาดเมนอะไรเงี้ยครับผูกผ้า เตรียมของอะไรเงี้ยบนศาลาด้วยแล้วก็ที่เมนด้วยอย่างเงี้ยครับ อืม แต่แน่นอนอย่างคุณมีหน้าที่เวลาเผาศพเสร็จปุ๊บคุณต้อง
เข้าไปปัดกวาดขี้เถ้าเนี่ยออกมา เก็บขี้เถ้าออกมาทั้งหมด มันต้องมุดเข้าไปในเมนป่ะ ครับ มันเป็นใต้เมนอีกชั้นหนึ่งครับที่ว่าถ้ามองขึ้นไป
ก็ต้องมุดเข้าไป ครับถ้าหลวงพ่อกำกับอยู่เราเราไม่ต้องกลัวครับ เอาจริงๆนะบางคนก็บอกว่าเดินรอบเมนเนี่ยยังเจอเลยก็มอง วางขาบางคนก็เห็นบางคนก็ไม่เห็นตัวคุณเองคุณมุดเข้าไปใต้เมนขนาดนั้นอะ เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าเฮ้ย ไม่มีวันลืมอะ อ่า มีครับมีมันวันนั้นรู้สึกจะทำงานกันที่เมนนะครับ แล้วมัน

นุ่งโจงกระเบนสีขาวแล้วก็ผ้าขาวพาด

ก็เล่าให้ฟังในในกลุ่มแค่นั้นครับ

หน้าที่ของคุณคือการควบคุมไฟ

มีเรื่องแปลกอะไรในชีวิตที่คุณเคยเจอบ้างไหม

ตอนนั้นนอนที่กุฏินะครับ เป็นวันพระใหญ่มั้งครับ
ก็มีคนเดินข้างหน้าเนี่ยแหละ
แต่เดินแปลกเดินนี่หัวกระเทือนเลยครับ

ใช่ครับกุฏิเป็นกุฏิไม้ครับ

ก็ไม่รู้ครับถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกไม่มีอะไรหรอก

เนี่ยก็เคยเจอมันนั่งอยู่ที่เหล็กอะไรเงี้ย

พวกผมเนี่ยจะนั่งกันตีหนึ่งตีสองก็นั่งคุยกันอยู่

แต่เขาไม่กลัวผีเขาก็ไม่ได้พูดเขาก็มองอะไร

ใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย เออเออทำไม

มันก็มีแสงไฟวิ่งมานะบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊บบุ๊บเนี่ยแล้วก็มาหยุดตรงเหล็กเนี่ยเหล็กที่ผม กองไว้ฮะ แล้วก็ ห่อกันไว้เนี่ย
เป็นเหมือนแบบหน้าคนโผล่มาอย่างเงี้ยเป็นหน้าขาวๆเลย แต่ผมไม่กลัวก็ก็คิด ไม่คุยครับ ก็คือแบบ มองแบบโผล่ปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บเข้า ครับก็หันไปก็ผมผมแบบห้างตา คุยไหมคุยกับเขาไหม ไม่คุยไม่บอกต่างคน ต่างมอง

วิ่งมา วิ่งมาปุ๊บก็มาหยุดหยุดตรงนั้นแล้ว
หน้าขาวมาอย่างเงี้ยแต่เราก็มองเราก็มองแบบเราก็มองเขา

กลางคืนเนี่ยนกแสกเขาจะอยู่ที่ป่องเมนไง
แล้วก็คนถ้าคนเห็นคนเดินไปมา

เลยตัวลักษณะเป็นยังไงอย่างนี้ไหม

ก่อนที่ว่าจะมีศพเราจะเปิดเข้าไปทำความสะอาดเตา

เขาจะอยู่ในเตาด้วย ใช่ครับ
หมายถึงนกตัวนี้แปลกเหมือนกันว่า ความ
จริงนกมันไม่ควรจะอยู่ในเตาหรือจะอยู่ในที่อะไร

อย่างวันนี้อยู่อีกวันจะมาเผาเนี่ยเปิดก็ไม่มีแล้ว ไม่มีละ

ก่อนศพ ก่อนศพเข้าหนึ่งวัน แต่ถ้า

ที่คุณบอกว่ามันไม่ได้บางช่วงไม่มีศพเลยก็ไม่มีจริง

แรกคือการพลิกศพ

เพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาที่แบบเผาศพเนี่ยแน่นอนว่าเอ็นเอ็นกระดูกปึ๊กเงี้ยเขาจะนั่งขึ้นมาบ้าง
เขาจะอะไรขึ้นอย่างนี้คุณก็เคลียร์อย่างนั้นอะ
ก็ดึงเข้ามาหาไฟครับก็จะเห็นหมด

เห็นหมดครับทุกอย่างเราก็ต้องดึงไฟจะอยู่ที่หัวเตาเห็นหมด

ผมก็ไหว้ใส่ดอกไม้จันทร์ก่อนเผาปกติธรรมดาครับ ต้องไหว้ ทุกครั้ง

ไปที่ชอบที่ชอบไปที่ดีๆนะก็ไว้ก็บอกเขา
เคยบอกเขาไหมว่าเออเนี่ยในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย
เราไม่ได้รบหลู่นะแต่เราต้องทำให้เพื่อที่เขาจะได้ไปสบายอะไรอย่าง

ไม่คิดครับเพราะว่าผมคิดว่าผมทำดี
เคยมีบ้างไหมบางคนก็บอกว่าศพบางศพเผาไม่ไหม้มีไหม

ส่วนใหญ่ศพที่เผาไม่ไหม้คือศพอะไร?

คือมีลุงคนหนึ่งเนี่ยโอ้โหผอมมาก
ถ้าเกิดจะอายุ ประมาณเกือบจะเก้าสิบแล้วครับอายุประมาณ

โดยวิธีการเนี่ยสี่โมงเย็นเริ่มเผาประมาณห้าโมงครึ่งถึงหกโมง

ก็คือเราน้องสองคนเนี่ยจะเอากระดูกส่วนหนึ่ง
เพื่อไปให้เจ้า ภาพ สวดกระดูกตอนกลางคืน ญาติพี่น้อง อืม

เกือบจะทุ่มแล้วยังไม่ไหม้เลยอะ
ศพปกติถ้าเราจะเผาใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง หนึ่ง

ก็เนี่ยถามเนี่ยตอนตอนพลิกเนี่ย สอง ชั่วโมงไม่ไม่ของจริง

ในตัวผมเองนะผมชอบพวกเรื่องสักเสกเลขยันต์อะไรพวกมีข้อง อะไรพวกนี้ก็ชอบอยู่แล้ว เออเราชอบกันหมดอยู่แล้วครับ อื

ปุ๋ยเนี่ยก็เลยไปถามญาติเขาว่า

ถามหน่อยว่าลุงเนี่ยไปมีอะไรไปทำอะไรมาหรือเปล่า

ลุงเนี่ยเป็นทหารเอ่อไปรบที่อินโดจีน
แล้วลุงเนี่ย สักหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเป็นคนสักยันต์ให้

เป็นลูก ศิษย์หลวง พ่อจง วัดหน้าต่างนอก ลูกศิษย์หลวงพ่อจงนะ
วันนั้นทำยังไงพอลุงไม่ไหม้สองชั่วโมง
ก็ บอกก็คุยกับน้องบอกไปบอกหลวงพ่อ
บอกหลวงพ่อว่าเนี่ย มันไม่ดีแล้วครับว่ามันนาน

อย่างหนึ่งที่เราจะทำให้ไหม้ได้โดยที่ไม่ต้องอะไรเลยคือ
เราต้องใช้โพนิพพานหนึ่งกิ่ง
โพนิพพานก็คือแต่ต้นโพที่มันตายพายอะ
ต้นโพเนี่ยกิ่งเนี่ยต้องชี้ไปทางตะวันออกอย่างเดียว
ที่เขาเรียกว่าโพนิพพานก็คือโพยืนต้นตายครับ

เยอะแยะครับแต่ว่าในต้น โพ เนี่ยมัน จะมีจะจะ มีกิ่งที่มันแก่แล้วมี แต่คนไม่ค่อยรู้ครับ

แต่ว่าต้องต้องชี้ไปทางทิศตะวันออกเท่านั้น เออ

หักแล้วก็ใส่ในเตาเข้าไปก็ปุ๊บหมดเลย

ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าเรื่องที่ฟังและชมอยู่เนี่ยนะฮะ

เราไม่ได้มาให้คุณงมงายคุณมีสิทธิ์เชื่อ
หรือไม่เชื่อก็ได้นะฮะหลังจากนั้น
แล้วเนี่ยพอเอาน้ำมนต์ของหลวงพ่อมาหลวงปู่มาเนี่ย
พรมไปพร้อมกับใส่กิ่งโพเข้าไป เผาหมดไหม ก็ค่อยๆไหม้ครับ

เอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวขอถามแต่ละคนนิดนึงนะครับว่า
แต่ละคนเนี่ยก็เรียกว่ามีประสบการณ์อย่างที่บอกกันมานะฮะ
แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งทุกคนที่ทำอาชีพนี้

ครับ นะผมก็มีอยู่ เท่านี้ครับ เราก็เรียกว่า มีดหมอ

เพื่อไว้ตัดมาตาสั่งพามะพร้าว

พวกผมอ่าพวก พวกผมเนี่ยคือ โปร่งมั่งอะไร มั่ง
เข้าไปใหม่เนี่ยก็คือชอบในเรื่องนี้อยู่แล้ว

มันก็ความเชื่อก็กันพูดพี่ได้อะไรป้า พี่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ

ชอบกันเลยซึ่งวันนี้คุณจะใช้เวลาขึ้นเมน

คือไปไหนก็เอาไปด้วยตลอด อ้ำล่ะ ผมก็มีมีดเล่มหนึ่ง มีด
อันนี้สุด ยอด ไม้หนาอันนี้ทำจากไม้นาด นะครับ

ไล่ผีเนี่ยนะใครทำให้คุณอันนี้
ว่าไม้หนาดอันนี้คือ หนาดปลายพายคุณทำเองด้วย
ใช่ครับแล้วก็ไปให้ หลวงพ่อปลุก เสกให้ ทำเองให้หลวงพ่อปลุกเสก
ก็คือทำดั้มทำไม้เนี่ยขึ้นมาเอง
ใบหน้านะครับตามตำนานว่าพี่ต้องกลัว

อาจารย์ปู่เขาปลูก ที่เป็นสับปะเลอ อาจารย์ปู่เขาปลูก

คือยืนต้นตายยอดทะลุฟ้าเลย
กำนันเขาก็เลยไปข้อมา
ผมก็เลยขอแบ่งไว้ อันนี้ก็ฉายากำนัน กว่าจะให้ได้เป็นปีนะ ฉายากำนันปุ๋ย เปล่าครับ ครับ อ๋อเป็นกำนันหรือเปล่า แต่เขาเรียกกำนัน โถ่เราคิด
เป็นกำนัน อ่าโอเค เคยใช้ไหม ครับก็พกติดตัวไว้ตอนไปเผาศพแล้วก็มีเครื่อง

เมื่อปีที่แล้ว ใช่ครับแล้วคนที่ตีแตกเนี่ยก็คือเป็นเป็น
นาฏศิลป์เด็กที่เรียนนาฏศิลป์ซึ่งเป็นเด็กวัดเหมือนกัน
เขาเป็นครูกองอ่าครูบาอาจารย์เขาบอกหนังกองเนี่ย
ถ้าตีแตกเนี่ยให้เอามาพลีพลีแล้วก็ทำเป็นเครื่องราง
คุณคุณลักษณะของของหนังกองเนี่ยก็คือ
อาจารย์พลพยัคฆราชฤาษีบอกว่าหนังกองเนี่ยให้เวลาจะไป
จะไปคุยงานกับผู้ใหญ่อะไรเงี้ย ให้ให้ห้อยนี่ไปแล้วจะอธิษฐานจิต
เขาบอกว่าผู้ใหญ่ที่เราไปคุยอะถ้าเขาไม่ไม่ไม่ให้ความช่วยเหลือ
เราอะเหมือนอกเขาจะแตกเหมือนหนังกองอะไรอย่างเงี้ย
คุณมีของดีอะไรไหม โห อายืนสิ กำนันเลย มี กำนันยืน
ตัวเท่านี้พกอันตั้งขนาดนี้ อันนี้ของหลวงพ่อที่วัดนะครับ
ทำให้ อันนี้คือเป็นมีดขอเอาออกมาได้ไหม
เคยใช้กับศพไหม เคย แต่ พวก ฟันโลงพวกอะไร อย่างเงี้ยพวกเคย ตอกโลงเมื่อก่อนนะ ฟันโลง
ฟันโลงเพื่ออะไร โลงเนี่ยบางทีถ้าคนรวยๆเขาก็จะโลงแบบสามชั้นไงฮะ
แล้วมันจะเข้ามาข้างในไม่ได้เราก็ต้องตอกไอ้ไอ้ชั้นล่างเนี่ย
ให้มันแตกออกเพื่อจะดันลงศพเข้าไปในเมนให้ได้
เพราะความสูงมันเกินครับอ่า เคยเคยใช้แค่ นั้นครับอ๋อ
แต่พวก พวกวิธี การ ตัดมัตตาสั่งหรือว่าจะเป็นพามะพร้าวล้างหน้า ตอกตอกตอก โลง

อะงั้นเรามาคุยเรื่องนี้เรื่องราวของการมัตตาสังถูกไหมฮะ
จริงแล้วการที่จะเรียกว่าทำศพเนี่ยคนตายปุ๊บ

มัตราสังนะครับตอกฝาโลงนะฮะตอกมะพร้าวล้างหน้านะฮะ
ต้องเอาใบตองตัดการตัดใบตองมาปูถูกไหมครับ
เบิกโลงทุกอย่างวางเครื่องเส้นนู่นนี่นั่นใครเป็นคนทำ

ผมเหลืองสัปเหร่อคนที่เป็นอยู่เนี่ยครับ

ก็มีครับทุกคนจะต้องมีที่เป็นสัปเหร่อเนี่ย
คือจะรับอย่างปู่เนี่ยเขาจะรับทอดมารุ่นสู่รุ่น
ก็เป็นสับเลอเก่าในในระแวกในหมู่บ้าน
ก็รับต่อจากรุ่นเก่ามาแล้วก็มาเป็นรุ่นเข้า

คนตายหนึ่งคนต้องเริ่มจากอะไรก่อน

ก็ที่ว่าใช้ใบตองใช้ใบพุษาไปใส่ในโรง
แล้วก็ถาม ชื่อว่าโรงลูกนี้เป็นของใครอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม

ก็เดี๋ยวไม่รู้เจ้าของครับ ต้องมีเจ้าของครับ อืม

ต้องเบิกโรงก่อน แล้วถามเลยว่าคนตายชื่ออะไร ใช่

ก็ ญาตินะครับ ก็ญาติ ผู้ตายก็จะบอกว่า ชื่อเอ่อเป็นโรงนี้เป็นของนาย อ่า

ทำไมต้องเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าเพื่ออะไร?
ตามที่เล่ากันมาคือน้ำมะพร้าวคือน้ำที่สะอาดที่สุด
คือคนจะไปเนี่ยความความสะอาดของร่างกายน้ำมะพร้าวล้างหน้าก็คือ
เขาอาจจะได้ไปอยู่พบภูมิที่ดีอย่างนี้
คือน้ำมะพร้าวเนี่ยเกิดมาจากธรรมชาติ

นั่นคือสิ่งที่บริสุทธิ์ที่สุด
ถ้าเราเอาน้ำอะไรมาเนี่ยนั่นตามความเชื่อนะครับ

แต่น้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นในเป็นน้ำที่สะอาดที่สุด

หน้าตาเขาบริสุทธิ์ ออกไปเป็นสง่าราศีอะไรเงี้ยอ่าฮะ

เพราะถ้ารับมันต้องแบบยกครูขึ้นครู ถวายครูครอบครูอะไรเงี้ย ต้องมีการครอบครูแล้ว ก็ ถ้ามีคนทำก็ คิดว่า จะรับไหม
ผมก็ให้เขาทำแต่ถ้าไม่มีก็คือต้องทำครับ ครับ ต้องทำเหมือนกัน คืออย่าง
ผมต้องบอกผมเองสัมภาษณ์คนที่เป็นสับปะเหลอมาหลายคน
มากนะฮะทั้งผู้หญิงผู้ชายอะไรก็แล้วแต่สัมภาษณ์ส่วนใหญ่คำถามเวลาผมถามเข้าไปเนี่ย
จะมีคำตอบให้ผมคำหนึ่ง ผมถามว่าทำไมคุณถึงเป็นสับปะเลอ
แล้วคุณได้อะไรบ้างเขาบอกนอกเหนือจากการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้ว
เขาบอกผีคุ้มเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาคุยถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
ว่าแต่ละคนเนี่ยนะฮะมีประสบการณ์ในการรอดตายยังไงมาบ้าง
รวมถึงเรื่องราวของการที่เขาพูดว่าถ้าเอาตะแกรง นะฮะ ครับ
ที่เผาศพเนี่ยเอามาหลอมเขาบอกว่าเป็นเครื่องลางชั้นดีเลย
ครับ อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ไม่เข้าใครออกใคร มูไน
กลับมากับมูไนท์ฮะอย่างที่บอกว่าคนดีผีคุ้มหรือพวกคุณบอกบางที
ผีดูแลพวกคุณอยู่ก็มีอยู่เยอะเหมือนกันอย่างคุณนี่เสื้อขาด กระเจิงเลยครับ
เลือดไม่ออกสักหยดหนึ่ง ถึงขนาดสลบไปเลย ครับ รถมอไซค์ชนครับ
ก็เนี่ยผมใส่เสื้อนะพี่ เสื้อเนี่ยขาดหมดเลยนะตรงเนี้ย
แต่ไม่มีเลือด ไม่มีรอยแผล คุณอ้ำเคยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบว่า ไม่มีเลือดออกเลย ไม่มี เลือดเลยครับไม่มีครับ
คนดีผีคุ้มหรือทุกวันนี้ผีดูแลคุณอยู่ไหม ก็
แบบแคล้วคลาดเนี้ยขับรถผมเป็นคนขับรถเร็วครับ รถเร็วมาก
ขับไปแล้วมันรถมันเสียหลักนะครับหมุน
หมุนรอบบนถนนเลย แต่ที่จริงมันน่าจะลงไปข้างทาง
แต่มันไม่ ลงครับ ครับแต่มันไม่ คว่ำครับน่าจะคว่ำอะ ความ ถ้าลงไปก็ ตายอะ
ไม่คว่ำครับรถก็จอดอยู่บนถนนเหมือนเดิมก็หมุนมาเหมือนขับปื๊ดแล้วก็หมุนปุ๊บ

ก็คือ มัน ใช่ครับ คือ คิดว่านี่คือเป็นการรอดตายของคุณ
นั่นคือเหตุการณ์เดียวที่คุณรู้สึกว่าคุณรอดตายมาจาก
ใช่ครับเพราะในรถไม่มีอะไรเลย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเกิดจากผีเนี่ยคุ้มคุณ

ก็มีครับล่าสุดเมื่อเร็วๆนี่เอง
ก็ขับรถไปเที่ยวที่แก่งกระจานกันรถแหกโค้ง
ในความรู้สึกเราตอนนั้นคือรถเนี่ยพังคนก็เจ็บแน่นอน

มันก็ขับไปได้ต่อใต้โค้งไปได้เรื่อยแล้วก็

ประสบการณ์ของพวกเราส่วนใหญ่จะเป็นแคล้วคลาดมากกว่า
เพราะว่าผีเนี่ยทำอะไรพวกคุณไม่ได้ เพราะคุณอยู่กับผี ครับ
ครับ อืม ผีก็ต้องดูแลคุณ
มีกฎข้อห้ามบ้างไหมว่าการเป็นสับปะเลออย่างคุณ
ห้ามทำห้ามคิดห้ามประพฤติห้ามปฏิบัติบ้างไหม

ก็คือทำก็ด้วย ทำด้วยความสำรวมอะไรอย่างเงี้ยฮะ มันมีคนที่เป็นแบบนี้แล้วแบบ โอ้โห สุดๆ ตอนนั้นจะเปลี่ยน คือไปทำแบบนี้ใช่ไหมฮะ เป็นยังไงฮะ
เมนเขาก็ คาดว่าเขาน่าจะไปกินเหล้าแล้วทำผิดอะไรบนเมนสักอย่างนี่นะครับ เขาแบบนอนตองเลยนะหมายถึงว่าต้องเอาเอาเอาใบตองเนี่ย อืมอืม
ตัวน้ำเหลืองพุพองหมดเลยครับ

เป็นอยู่สาม เดือน โดยไม่รู้สาเหตุ แรงครับ ครูแรง

เขาเนี่ยไปไปให้มาขอขมาที่เมนหน่อย
หลวงพ่อก็ไปทำพิธีที่เมนให้ครับ

สรุปแล้วเจ้าที่บนเมนแรง
แรงครับ เนี่ยเก้าที่ผมว่าคนที่ที่น้องนิวเคยเจแรงครับ
เนี่ยครับที่ว่า นุ่งขาว จะ คนที่ใส่ชุดขาวที่คุณไปนอนหลับอยู่แล้ว เขา
จะมี รูปประมาณแค่นี้ครับใช่ ผมว่าน่าจะเป็น
อยู่ก็ทุกคนก่อนจะไปก็จะไหว้เป็นรูป
เป็นเป็นคล้ายๆพราหมณ์เป็นปู่ฤาษีครับ
อยู่ข้างๆเมนท่านก็คงจะประจำอยู่ตรงนั้น

แสดงว่าแต่ละเมนก็จะมีเจ้าที่ของเขา

เรามองไม่เห็นอะ อย่างที่คุณบอกเมื่อกี้เนี่ยโอ้ก็มีกฎข้อห้ามนู่นนี่นั่นครับ
เห็นบอกมีเรื่องราวของตะแกรง

จริงครับ มันคืออะไรที่มาที่ไปมันคืออะไร

ที่เขาตะแกรงที่เผาศพหนึ่ง นะครับ อืมอืม
แล้วก็ เป็น ไม้เขี่ยศพ ไม้ เขี่ยศพ

คือพวกข้าราชการเขาจะชอบนะ
หมายถึงเลื่อน อ่า อ๋อเลื่อนขั้น

แล้วก็ถ้าเป็นตะแกรงเนี่ยจะเรื่องค้าขายมากกว่า

เขาจะเอามาทำเป็นอะไรหนังตะแกรงเนี่ย ตะแกรงเนี่ย
อย่างเช่นเสาที่เที่ยวผมเคยสัมผัส

ก็คือเขาแม่ค้าไก่ย่างที่เขาเอาตะแกงมา
ว่าขายดิบขายดีอะไรเงี้ยตะแกรงศพมาอะไร

มีคนมองว่าวัยรุ่นอย่างคุณเนี่ย

หรือว่าเอ่อคนที่อายุเยอะเนี่ยถ้าเกิด

คือมันต้องเริ่มจากไม่ได้เริ่มจากหน้าที่นะ

ถ้าใจเราคิดว่ามีจิตอาสาอยากจะช่วยเนี่ย

การการเรียนรู้ในแต่ละระดับ
อย่างเรามีครูบาอาจารย์เราค่อยเรียนรู้ไป

แต่ณตอนนี้เราได้ก้าวเข้าไปทำในจุดที่ ที่

อะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ เป็นสับปะเลอ
เผาศพมาก็เยอะเห็นคนตายมาก็เยอะ

เห็นเนื้อนั่งมังซ่าของเราไหม้ไฟไปหมด
คนรวยมีที่เป็นร้อยไล่มีตังค์เป็นล้านล้าน
ก็ตายไปก็ไม่มีอะไรเอาไปได้เลย

มันก็เวลาเผาแล้วก็อยู่ที่ก้นเตา

ครับ ตายหมดครับทุกคนตายหมด
พี่ตายผมตายนี่ตายพี่ตายตายหมดทุกคน
แต่ว่าตายช้าตายเร็วนั่นเองฮะ

อยากจะพูดอะไรกับอาชีพสับปะเลอในวัยรุ่นอย่างคุณไหม?
ก็ทำดีต้องได้ดีครับ
เราทำดีเราติดคุกมันเป็นไปไม่ได้ครับ

ก็ แรกก็อาย
กลัวคนจะรังเกียจว่าเป็นสับปะเลอ
ผมก็กับน้องเนี่ยก็เลยคิดว่าจะทำยังไงเนี่ย
ให้คนเข้าเนี่ย ไม่รังเกียจคำว่าสัปเหร่อ
ก็จะทำให้มันเป็นวัยรุ่นขึ้นมาแล้วก็เป็นพวกวัยรุ่นทำ

ชื่อสัปเหร่อซิ่งเป็นกลุ่มคุณ ครับ ครับเป็นกลุ่ม
เห็นบอกคนมาเห็นแล้วก็ไปเรียนแบบกันด้วย

โอเคนะครับวันนี้ก็ถือว่าเรียกว่าได้รู้จักนะฮะ
กลุ่มสัปเหร่อซิ่งนะฮะแห่งวัดมเหยงที่ สุพรรณบุรีนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
มี โอกาสเดี๋ยวเราจะไป ก็ใครอยากจะ แวะเวียนไปใช้บริการ

ยินดีนะฮะหรืออยากจะไปดูตัวอย่างที่ดีแบบนี้ก็ได้นะ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เอาละครับช่วงหน้านะฮะเรามีมูขั้นเทพนะครับมาเล่าถึงหน้าที่ของคนเป็นที่ต้องทำให้คนตายนะครับ
จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ

อาจารย์เพิ่งกลับมาจากเที่ยว ไปยุโรป ไปทำบุญด้วย ถูกต้อง ไปทำบุญด้วย
รุ่นใหม่นะครับสิ่งที่แปลกอย่างหนึ่งที่เขาพูดถึงเมื่อกี้
เนี่ยนะฮะเขาบอกว่าคนตายเนี่ยที่เวลาที่จะมามาที่วัดเขานะครับ
บางทีเนี่ยนะฮะไม่มีคือไม่มีเลย
แต่เมื่อไหร่ที่มีคนตายยกมาศพนึงเนี่ยเดี๋ยวตามมาอีกสาม มาอีกสาม
คือเป็นสี่ศพจะต้องตายสี่ศพสี่ศพสี่ศพอย่างนี้ตลอดเลย

คือเป็นเรื่องหนึ่งที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่าความตายเป็นของไม่แน่นอน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะเอาเรื่องความตาย แค่ในห้วงเวลาหนึ่งหนึ่ง
เช่นแค่ห่วงเวลาปีหนึ่ง สิบปียี่สิบปีว่ามันคือความแน่นอนไม่ได้

มันอาจจะเป็นแค่ห่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นที่มีเหตุแห่งการเกิดความตาย
อันเป็นไปตามวงรอบของชีวิตในห่วงตรงนั้นกับบุคคลในย่านนั้นเวลานั้นพอดี
เมื่อไหร่ที่มันตายก็คือตายมันเป็นไปตามเหตุแห่งการเกิดอุบัติเหตุ
เพราะเกิดจากกรรมที่เคยกระทำมาเหตุจากการแก่ตายป่วยตายเจ็บตาย
มันเป็นไปตามธรรมดา ของความตาย
คืองั้นทุกคนต้องกลัวสิตายแล้วมาวัดนี้หนึ่งศพเดี๋ยวมาอีกตาม มาอีกแล้ว
อาจารย์ฮะถ้างั้นเราจะมีวิธีการทำบุญให้กับผู้เสียชีวิตบางคนเนี่ยอาจจะเสียชีวิตมาแล้วนานนาน

งาน อวะมงคลบุญพิธี

งานศพ งานที่ทำอุทิศบุญให้แก่ผู้ที่ได้วายชนหรือเสียชีวิต

ก็จะมีทำบุญเจ็ดวัน

คือหมายถึงว่าบรรดาลูกหลาน

จะต้องทำบุญเพื่อแสดงความกระตันยูให้แก่ผู้ที่ได้เสียชีวิตไป
คือเป็นการทำบุญเพื่อยังคงไว้ซึ่งธรรมะในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ ทีนี้ต้องขออนุญาตถามอาจารย์อย่างนี้นะฮะ
บางทีเนี่ยนะครับผู้ประสบอุบัติเหตุหรือบางคนเสียชีวิต
แต่ละจุดแต่ละที่ต่างเนี่ย ญาติพี่น้องมีความจำเป็นแค่ไหนไหมครับ
ที่จะต้องไปทำบุญตรงจุดที่เขาเสียชีวิต

ถ้าเกิดมันตายตรงสี่แยกต้องทำบุญตรงสี่แยกเลยเหรอ เออ เออ

หรือไปทำบุญกลางหรือเขาชนอุบัติเหตุกลางสะพานไปทำบุญกลางสะพาน

คำว่ามีปริมณฑลที่เป็นอาณาบริเวณในการประกอบการบุญ

หรือถวายผ้าไตรไม่ได้รูปเดียวเลยนะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจึงต้องไปจุดทูปบอกเขาว่า

โอเค ก็ไปบอกเลยเออเนี่ยคุณคชาภานะ

โอเคโอเคโอเคเอาคนที่สนิทแล้วมีความผูกพัน
ลูกเขาตายไปประสบเหตุลูก
เดี๋ยวพ่อแม่จะปวกชื่อนามคุณเดี๋ยวพ่อแม่จะจุดทูบดอกหนึ่ง
ตามควันทูบนี้ไปนะเป็นเครื่องกำหนดหมายรู้
ว่าพ่อและแม่จะเชิญวิญญาณลูกไปประกอบพิธีที่วัดเจ้าอาม
ที่วัดแคร์ที่วัดมเหยงหรือที่ไหนก็ตามทีเนี่ยก็บอกเลย
ตอนนำไปเนี่ยห้ามห้ามหันหลังมาฮะถึงก็บอก

มาถูกไหมล่ะลูกเออมานะตามมานะ
อาจารย์บางคนบอกว่าการกรวดน้ำ
ถ้าสมมุติเราทำบุญเสร็จแล้ว จำเป็นเสมอไปไหมที่ต้องกรวดน้ำ

เอาแล้วอย่างไปเผาไปทำบุญลงศพอย่างนี้

คนจีนก็มีเผากระดาษเงินกระดาษทองอย่างนี้
คนจีนทำบุญด้วยการอุทิศด้วยการเผา
คนไทยทำบุญอุทิศด้วยการกรวดน้ำ

เขาก็บอกว่าการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลแทนการกรวดน้ำ
ก็คือการเผาบินนั้นลงไปตรงที่เขามีไว้ให้เผา

สิ่งที่สะสมบุญและเป็นพยานในบุญคือใคร
พระแม่ธรณี และบุญทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในที่ไหน

พญามารผู้ต้องบอกว่าที่นี้เป็นที่ของเรา
เราได้ทำบุญข้ามชาติข้ามพบมาหลายชาติหลายภพ

พระแม่ธรณีจงมาเป็นพยานพระแม่ธรณีจึงโผล่มาจากแผ่นดินบอก

มารไม่เชื่อ พระแม่ธรณีจึงบีบมวย

เพราะฉะนั้นการกรวดน้ำก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
ที่ควรจะทำให้เป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล

ใช่เรากรวดน้ำเพราะว่าเวลาเราทำบุญเสร็จพระท่านจะให้พรใช่ไหม
ยะถาวาริวหาบุราปริปุเรนติเนี่ยคือหมายว่า
ขอให้ห่วงมหันนบแห่งน้ำนี้จงเป็นพยาน
รับในกระแสแห่งบุญนี้จะส่งทอดให้ใครล่ะ
เราก็อีทังโนยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโย
บุญนี้จงสำเร็จแก่บีดามารดาครูประชาอาจารย์ผู้มีพระคุณ
วิญญาณผู้เล่ร่อนและกำหนดไปเลย
ดวงวิญญาณเด็กทารกที่ถูกแท้งหรือใครก็ตามทีเราอุทิศให้เลย
หนึ่งถ้าเกิดมีน้ำก็กรวดน้ำถ้าไม่มีน้ำก็ไปถึงบ้าน
รอไปถึงบ้านทุกคนชาวพุทธควรจะมีที่

วันนี้ข้าพเจ้าไปเต้ยลงศพมาที่วัดหัวลำโพง

ก็อุทิศให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ
หรือญาติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
บุญนี้จงสำเร็จแก่บอกชื่อนามคุณไปทีละคน บิดามารดาเทวดาปกปักรักษาคุ้มคร
บิดามันดาถ้ามีชื่ออยู่อุทิศให้ได้ไหม ได้อย่างเงี้ย มีชื่อได้ไหม
อันดับแรกนะบีดามันดาครูอุปชาอาจารย์
ในทุกชาติพบตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน
อ๋อ แปลว่าทั้งคนตายและคนเป็น
เพราะเราไม่รู้ว่าเราเกิดมากี่ชาติเคยมีพ่อแม่มากี่ชาติ คือให้หมดเลยสัตว์เลี้ยงบริวาร ได้หมด
ขออุทิศบุญนี้ให้แก่บิดามารดา ครูอุปชาอาจารย์ผู้มีพระคุณ เทวดา
การทำบุญเนี่ยควรต้องทำบุญให้ตัวเราเองก่อนไหมก่อนที่จะทำบุญให้คนอื่น คืองี้นะทำบุญเสร็จบุญนั้นจะเป็นของเป็นของผู้กระทำอยู่แล้ว เป็นบุญกริยา โดยอัตโนมัติอยู่แล้วอ่าแล้วอย่างบอกอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับแล้วเราได้อะไรได้กลับมายังไง
ต้องบอกว่าทำบุญให้เราด้วยหรือยังไง การทำบุญเปรียบประดุจการจุดเทียน

หนึ่งเล่มหรือหนึ่งต้นต้นใหญ่เป็นต้นเทียน

ติดให้กับต้นเทียนอื่นที่ดับอยู่

เดี๋ยวบุญจะกลับมาหาเราเอง ไม่คือบุญ
อยู่กับเราอยู่แล้ว บุญจะสำเร็จในสองกรณีคือ

สองก็คือเราไม่ได้อธิษฐานให้เป็นของตัวเรา

วันใดวันหนึ่งชาติใดชาติหนึ่งแน่แต่

ข้าพเจ้าเป็นคนมีบุญน้อยมีปัจจัยน้อย
ชาตินี้ตั้งใจทำแต่ละครั้งด้วยปัจจัยน้อยแต่มีความตั้งใจมาก
เป็นบุญบริสุทธิ์ขอให้บุญนี้จงเกื้อกูลให้ข้าพเจ้า
มีชื่อเสียงมีเงินทองตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไป

เพราะบางคนชาตินี้มันบุญน้อยอยู่แล้ว
ทีนี้มันก็เหมือนกับทำบุญแล้วมันจมกลืนหายไป

ความชื่นใจสุขใจบางทีมันไม่ปรากฏเกิดขึ้น
เพราะว่ามันบางคนมีปัญญามากน้อยแตกต่างกันไป

แต่บางทีก็ต้องการสิ่งที่เป็นรูปธรรมว่าทำแล้วเห็นผล
ก็ต้องอธิษฐาน อธิษฐานไม่ผิดหรอก
พุทธองค์อนุญาตอธิษฐานเพราะอะไร

ให้กัณหาชาลีใช่ไหมแก่พรามเทน้ำเลย
ทางดานังกัณหาชานีนี้มอบแก่ท่านพราม
ขอให้บุญนี้ให้เราได้พระโพธิญาณ
ท่านยังอธิษฐานเลยเห็นไหมท่านยังอธิษฐานเลย
เวลาทำบุญเขามีข้อห้ามอะไรบ้างไหมฮะว่า
เวลาทำบุญให้กับคนตายห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น

ไม่มีไม่มีห้ามทำบุญวันนี้ห้ามทำบุญวันนั้น

คือทำเวลาใดก็อุทิศได้เวลานั้น
แต่มันมีห้ามพิธีในการเผาศพว่า
ห้ามเผาศพวันศุกร์โกนจุกวันอังคารแต่งงานวันพุธ
มันเป็นประเพณีของเลิกของฝ่ายพรามบวก
มันไม่ใช่พุทธเราอะนะพุทธจริงแล้วทุกวันมันได้หมด

สุดท้ายอยากให้อาจารย์ลักษณ์ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยครับ
คือผมเนี่ยทราบว่าทุกคนปรารถนาสุขเกลียดทุกข์
แล้วทุกคนก็เกิดความต้องการในใจว่า
อยากรวยอะอยากมีเงินอะอยากพ้นความลำบากอะ เพราะว่าลำบากมามากแล้ว แล้วหลายคนก็มองผม
พิธีกรสองคนบวกหมอดูหนึ่งเนี่ยรวยแล้ว มีชื่อเสียงแล้วประสบความสำเร็จแล้วแต่จริงๆพวกเราก็ทำมาหากินนั่นแหละครับ
เราอาจจะมีชีวิตที่สบายกว่าคนอื่นอยู่บ้างแต่เราทำงานด้วยความเหนื่อยและหนัก และที่สำคัญคือผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า ผมเป็นคนที่เหนื่อยมาทุกอย่าง
เป็นกระทั่งยามเด็กเสิร์ฟคนรับรถแต่ในวันที่ผมไม่มีเนี่ย
ผมไม่ได้พูดเหมือนคุณวันนี้เพราะผมเห็นคนมาบ่นมากมาย
อย่างนี้ ครับ เออเมื่อไหร่จะรวยสักที เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จ
ทีเดี๋ยวหมดหนี้แล้วจะได้ทำบุญบ้างเฮ้ยวันนั้นเราไม่ได้พูด
วันที่เราลำบากอะผมไม่เคยพูดแบบนี้ในวันที่ผมลำบาก
ผมมีกระปุกออมสินไว้สองใบ วันนี้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟมาได้ทิปมาสองร้อย
หยอด กระปุกหนึ่ง ร้อยยี่สิบไว้ใช้แปดสิบทำบุญ หยอดทุกวัน
พอครบสัปดาห์เอากระปุกออมสินกระปุกทำบุญแกะทั้งหมด
สมมุติว่ามีพันหนึ่งก็ต้องเอาทั้งพันเนี่ย
ไปกระจายทำบุญที่วัดเช่นแต่ก่อนอยู่ใกล้วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน
ก็ไปที่วัดพระศรีมหาบังเขนทำบุญค่าน้ำค่าไฟวัด
ทำบุญสร้างเสนาสนะอย่างเงี้ยทำบุญค่า
นี่ชำระหนี้สงฆ์แล้วอธิษฐานเลยขอให้บุญอันเกิดจากปัจจัยบริสุทธิ์
ข้าพเจ้านี้ส่งผลให้เกิดทรัพย์ ชื่อเสียงความสุขความสำเร็จ
ให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ชาตินี้เป็นต้นไปไม่รอชาติหน้าภพหน้า
คือตั้งใจเลยนะมันจึงมีปฏิหารไม่ใช่รอว่าเออเดี๋ยวรวยก่อนเข้าไปทำ
เดี๋ยวหมดหนี้ก่อนเข้าไปทำไม่มีวันนั้นหรอกครับ เพราะถ้าเกิดว่าคุณจะรอวันที่รวยแล้ว
หนี้แล้วค่อยทำบุญหมดสิทธิ์เพราะเราจะไม่มีโอกาสมีวันนั้น
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่อยากบอกจากตัวเองว่า หนึ่งการทำบุญการสร้างความดี
ทำเลย แล้วอธิษฐานเลยไม่ใช่ขอนะมันต้องอธิษฐานอย่างนี้
มีโชคมีลาบมีความสำเร็จเป็นเท่าร้อยเท่าพันทวีตั้งแต่บัตรนี้ไม่รอชาติหน้า
โอเคนะครับก็เรียกว่าอย่ามัวแต่ถามหาความสุขจนไม่ได้อยู่ความสุขของคุณเองตอนนี้
มาร่วมมูกับเราที่นี่กันเลยฮะ ถูกต้องครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ
เรานะฮะมูตัวพ่อมูตัวแม่และมูขั้นเทพนะครับ
ได้ใหม่ในมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาน
มูไนท์กลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ